อ้าวการกลับมาของคุณทักษิณนะครับมีคนที่ไม่ได้ไปรับ
แต่ว่าใกล้ชิดเหลือเกินเพราะเป็นพี่สาวก็เลยอัดคลิปมาให้แบบนี้ฮะ
ยินดีต้อนรับท่านทักษิณค่ะ เรารักทักษิณค่ะ เรารักท่านทักษิณค่ะ
ยาวไป คนที่เขียนบทยาวไป ถ้าจะทำแบบนี้ต้องทำสั้น
ทำสั้นแล้วนับหนึ่ง สอง สามเอาสักสามสี่คำสี่ห้าคำ
เพราะว่าถ้ายาวแล้วมันจะไม่พร้อมครับคุณผู้ชมฮะ

กลางครับชุดสีน้ำเงินชุดสีน้ำเงินนี่คือคุณเยาวเรศชินวัฒน์ฮะ
นี่ค่ะ นะครับน้องสาวฮะ
น้องสาวคุณทักษิณแต่เป็นพี่
เป็นพี่ของคุณปูยิ่งรักนะ
เนื่องจากไม่ได้ไปรับพี่ชาย
ก็ร่วมกับเพื่อนๆทำคลิปแสดงความยินดีที่นายทักษิณกลับมานะครับ
หลังจากมาอยู่ต่างประเทศนานเลย
นะครับ

นี่แหละครับที่มาชูป้ายให้กำลังใจนายทักษิณและครอบครัวชินวัตร

ขอขอบคุณสำหรับความอบอุ่นที่มอบให้กับคุณพ่อในวันนี้ค่ะ
คุณพ่อและพวกเราทราบซึ้งมากค่ะ

ไปเดินทักทายพี่น้องประชาชนใกล้นะคะ
เพราะจะลำบากต่อการจัดการเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ

เป็นรูปผู้หญิงสูงวัยนั่งร้องไห้
ระคนรอยยิ้มอยู่บนเตียงในคลิประบุข้อความว่า
ดูข่าวทักษิณกลับถึงประเทศไทย

แม่เคยผ่าตัดหัวใจใช้สิทธิบัตรทอง
ยังจำไม่เคยลืมครับ

ตอนที่รายงานสดมาบรรดามวลชนที่คอยให้กำลังใจ

แล้วก็มาอยู่ตรงหน้าเอ็มเจ็ตเต็มเลย